ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ต่อเนื่องกันเลยนะคะ
ถึงเรื่องการผ่านร่างพรบงบปีหกห้า
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์สุภาพจะวิเคราะห์กันในเรื่องนี้ด้วย

บุ๊คครับท่านผู้ชมครับขอหลบเรื่องโควิดเรื่องวัคซีน
หยิบเอาเรื่องพรบงบประมาณมาขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ คือเรื่องของงบประมาณเนี่ย
เราเราอย่ามองเป็นเรื่องการเมืองอย่ามองเป็นเรื่องไกลตัว
แต่ต้องมองว่าไอ้การจัดงบประมาณของรัฐบาลเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งที่กระทบต่อชะตากรรมของคนในชาติ คนในชาติจะได้รับผลบวกผลลบ
ในการบริหารประเทศก็ให้ดูเรื่องการจัดงบประมาณ
ภาวะเศรษฐกิจ ภาวะความเป็นอยู่ปากท้องของคนในชาติ
มันจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับการจัดงบประมาณแผ่นดินนี่แหละ
เพราะว่าการจัดงบประมาณจะเป็นตัวกำหนดทิศทางว่าจะพัฒนาประเทศไปทางไหน
ฉะนั้นถึงเราจะเบื่อเรื่องการเมือง เราก็ต้องให้ความสนใจกับเรื่องงบประมาณ
ถามว่าเราได้อะไรบ้างจากการเปิดสภาสามวันในการอภิปรายงบประมาณฉบับใหม่
เท่าที่จะสรุปได้เนี่ย จับกระแสมาขีดเส้นใต้ได้สองสามประเด็น
หนึ่ง ฝ่ายค้านเขารุมกันอภิปรายว่ารัฐบาลเนี่ยจัดงบประมาณแบบ ไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อน
จัดงบประมาณแบบไม่สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่
ประเทศกำลังเผชิญอะไรล่ะครับ ประเทศกำลังเจอปัญหาโควิด
ประเทศต้องใช้เงินต่อสู้ต้องใช้เงินป้องกันต้องใช้เงินเยียวยา
ต้องใช้เงินเพื่อฟื้นเศรษฐกิจคืนมา แต่พอไปดูการจัดงบประมาณเนี่ย
ยังทำกันแบบเดิมอยู่ในกรอบเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่ฝ่ายค้านเขาว่านะ มีหนำซ้ำยังจัดงบประมาณแบบสวนทางกับความรู้สึกของประชาชนด้วย
แล้วที่เขาต้องยกตัวอย่างเปรียบเทียบกันก็คือ เปรียบเทียบงบประมาณซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพ
กับงบประมาณที่จะใส่เข้าไปในกระทรวงสาธารณสุขที่จะนำไปใช้สู้กับปัญหาโควิดเนี่ย
คือประเด็นนี้ถ้ามองด้วยความเป็นธรรมเนี่ย ฝ่ายค้านก็อภิปรายฝ่ายรัฐบาลก็หักล้าง
ฟังไปฟังมาคนก็เวียนหัวว่าตกลงเอายังไงแน่ เพราะถ้าฟังจากนายกนายกก็บอกโอ้ย
รัฐบาลและกองทัพเนี่ยได้ตัดงบลดงบประมาณกองทัพไปตั้งเยอะแยะ
แต่ว่าถ้าดูข้อเท็จจริงกันตามตัวเลขนี่เดี๋ยวจะทำตารางให้ดู
ขึ้นตารางให้ดู งบซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดในพรบงบประมาณฉบับนี้
หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน เยอะไหมล่ะครับ
แล้วถ้าแยกออกมาเป็นเหล่าทัพ กองทัพไทย
คือกองบัญชาการทหารสูงสุดเดิมท่านดูในจอ
ห้าพันหกร้อย ล้านบาท กองทัพบก สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
กองทัพเรือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสอง ล้านบาท
กองทัพอากาศ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบห้า ล้านบาท พอเป็นอย่างนี้
สอสอฝ่ายค้านแม้กระทั่งสอสอฝ่ายรัฐบาลด้วยกัน

เราจะเตรียมซื้ออาวุธไปรบกับใครเหรอครับ ทำไมไม่ปรับลดลงมาอีก
เพื่อเอาส่วนที่ปรับลดเนี่ยไปเพิ่มเป็นงบต่อสู้กับโควิดในรูปแบบต่าง
เพราะถ้าลดงบซื้ออาวุธลงมาได้เท่าไหร่ ก็จะไปเพิ่มงบของกระทรวงสาธารณสุขได้มากเท่านั้น
เอาไปซื้อวัคซีนเอาไปซื้ออาวุธยุทธโปกรณ์เอาไปซื้อเครื่องท่อหายใจ
จะได้เพิ่มขึ้นใหม่ตั้งเยอะแยะ ประเด็นนี้เนี่ย ปรากฏว่าในโลกออนไลน์
เขาก็แชร์กันเยอะนะนี่เขาเอาภาพที่ท่านเห็นอยู่ในจอเนี่ย
ภาพที่เขากำลังส่งมอบรถถังกันเนี่ยเขาบอกชัยโยไม่ตายแล้วเรา
ได้รถถังแล้วไปลุยโควิดกันเถอะนี่
เป็นข้อความในโลกออนไลน์ท่านดูสิครับ ส่วนตัวเลขงบประมาณ
ของกระทรวงสาธารณสุข สสภูมิใจไทยก็โชว์ตัวเลขให้เห็นว่า
การจัดงบประมาณคราวนี้ กระทรวงสาธารณสุข
ถูกตัดงบออกไปมากจริงจริงครับ คุณพลดอนปริศนานันทกุล
สสภูมิใจไทยพักร่วมรัฐบาล อภิปรายชัวร์ตัวเลขให้เห็นว่า
กระทรวงสาธารณสุขถูกตัดงบไปกว่า สี่พัน ล้านบาท โดยเฉพาะกรมควบคุมโรค
กรมควบคุมโรคนี้เขาเป็นทัพหน้าในการสู้กับโควิด งบประมาณปีนี้
ได้น้อยกว่าปีก่อนครับมันเป็นไปได้ยังไงครับ
ตัวเลขที่เขาเอามาโชว์กันก็คือว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย กรมควบคุมโรคได้งบ สี่พัน ล้าน
ปีนี้กำลังต่อสู้หัวฟัดหัวเวียงอยู่กับโควิดเนี่ย มีค่าใช้จ่ายสารพัดสารพัน
ได้งบ สามพันห้าร้อย ล้าน หายไป ห้าร้อย ล้านครับ

ไทยเศรษฐ์ พรรคภูมิใจไทยเขาถึงลุกขึ้นมาอภิปรายในวันแรกไง
นี่เขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือเบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยของแพทย์ หกพัน กว่าล้าน
ตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรก จนมาถึงวันนี้ยังเบิกจ่ายให้เขาไม่ได้
แล้วจะอยู่กันยังไง โอ้โหฟังแล้ว สะท้อนในหัวอกว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ย
สองประเด็นที่ตามมากับเรื่องการอภิปรายงบประมาณคราวนี้
ออกมาแนวแนวการเมืองครับ เราได้เห็นภาพที่ทั้งพักภูมิใจไทย
พักประชาธิปัตย์ มีสอสอลุกขึ้นอภิปรายตำหนิตีติงพรบงบประมาณ
อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน สมัยก่อนเนี่ยถึงแม้ว่าสอสอฝ่ายค้าน
ว่าฝ่ายรัฐบาลเขาจะไม่เห็นด้วย แต่เขาก็นิ่งเสีย
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะลุกขึ้นมาอภิปรายสนับสนุนการจัดงบประมาณของรัฐบาล
อะไรไม่เห็นด้วยเขาเฉยเสีย แต่คราวนี้ทั้งประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย
ดาหน้ากันเลยครับพักประชาธิปัตย์เนี่ย
วงตระหง่าน ดอกเตอร์พิสิทธิ์ลีอาธรรมอดีตรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ลุกขึ้นมาติงพรบงบประมาณเข้มข้นมากครับ
ลีลาในการอภิปรายนั่นไม่เท่าไหร่แต่เนื้อหาดูแล้วเข้มข้นมาก
จนกระทั่งฝ่ายรัฐบาลกระทรวงคลังนั่งไม่ติดอะ
ต้องลุกขึ้นมาชี้แจงพันละวันกันไปหมด
พักภูมิใจไทยนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ
เขาลุกขึ้นมาด่าหน้าวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิถ้าเรียกว่าถล่มก็ว่าได้
การจัดงบประมาณในลีลาระบายแค้น ระบายแค้นเรื่องอะไร
เรื่องที่หัวหน้าพักเขาถูกหักเหลี่ยมเฉือนคมมาก่อนหน้านี้
ท่านผู้ชมก็รู้ว่าเรื่องอะไร จนกระทั่งคอการเมืองเขาตั้งคำถามว่า
เอ๊ะ นี่มันจะเป็นสัญญาณที่จะนำไปสู่สถานการณ์ในอนาคตอย่างหนึ่งอย่างใดไหมล่ะ
มันจะนำไปสู่การแตกร้าวถึงขั้นนำไปสู่การยุบสภาหรือไม่ล่ะ
แต่ว่าการเมืองแบบไทยครับได้ระบายแล้วก็
สุดท้ายขึ้นมาก็ไม่มีอะไร เพราะว่าตอนลงคะแนน
รัฐบาลจูบปากโหวตงบหกสิบห้าฉลุย งบงบปีหกห้าฉลุย
คะแนนสองร้อยหกสิบแปดต่อสองร้อยหนึ่ง
ตู่ลั่นพักร่วมอย่างแน่นแฟน ก็เลย
นึกถึงคำอภิปราย ของสสพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แกนนำพรรคก้าวไกล คุณพิธาอภิปรายเมื่อคืน
อภิปรายในธรรมนองว่า ถ้าพรรคร่วมอยากได้งบประมาณกระทรวงศึกษา
อยากได้งบประมาณกระทรวงสาธารณสุขกลับคืนมา ท่านต้องร่วมกันคว่ำร่าง
พรบงบประมาณฉบับนี้เสีย แล้วตอนหนึ่ง
ช่วงท้ายคุณพิธาอภิปรายอย่างนี้ แต่ผมได้ยินแววแวว
ผ่านลำโพงมาครับว่า หลังจากที่ท่านอภิปรายความเหลวแหลก
ของงบประมาณตลอดสามวัน แต่ก็ยังลงคะแนนให้ความเห็นชอบกับ
งบประมาณฉบับนี้ นี่แล้วประโยคทองมันอยู่ตรงนี้
นี่แสดงให้เห็นครับว่า นี่เป็นลิเกโรงใหญ่
ท่านอภิปรายอย่างราชศรี
จะลงคะแนนอย่างหนูครับ อันนี้ก็เรียกเสียงเฮ
เพราะว่าหนูก็คือชื่อเล่นของคุณอนุทิน หัวหน้าพักภูมิใจไทย
นี่คือเรื่องของงบประมาณที่นำมาอภิปรายแจกแจงให้ฟัง
โดยสังเกตให้พอเข้าใจให้พอตามเรื่องการเมืองได้ถูก
นี่คือเขตเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ คุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับ
ชอบเสียงอาจารย์สุภาพหัวเราะจัง นะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วย
อาจารย์บอกว่าการเมืองแบบไทยนะเหมือนตบก่อนแล้วค่อยมาจูบกันทีหลัง
ค่ะ นะฮะนี่แหละครับแต่ว่าอย่างที่บอกไป
เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราต้องติดตามกัน